มาดูฝั่งดิฉันกันบ้างยังไม่ได้แต่ง
แต่ก็ข่าวลือหนาหูเหลือเกิน

เพราะว่ารวยระดับนี้งานแต่งเนี่ยมีภาพหลุดออกมานะฮะ
บอกว่าขอแต่งงานกันไปด้วยแหวนเพชร
ห้าพันกว่าล้าน อะไรมันจะ ขนาดนั้นเลย
ขนาดนั้นขยี้ตาสามสี่ทีโอ้โหเพชรก็เม็ดใหญ่อยู่นะคะ
มีข่าวฮือฮาว่อนโซเชียลเลยว่าป๊อกพัสรกรทายาทเซ็นทรัลคุกเข่ามอบแหวนเพชรมูลค่า ห้าพัน ล้านบาท ให้กับมากกี้ราศีในงานอีเวนต์ก่อนหน้านี้ค่ะ
ทำเอาชาวเน็ตก็วิพากษ์วิจารณ์บางคนอิจฉาคุณ
เอาพูดกันตรงบอกว่าแหมรวยนะก็เอาเงินไปทำบุญ
ดิฉันอยากเปลี่ยนทัศนคตินี้บ้างเลย ว่ายังไง
คุณคิดว่าเขาไม่ทำบุญกันเหรอ

ก็คิดกันได้ก็แล้วแต่คนกันไปก็ว่ากันนะฮะ
แต่ว่าอิจฉากันได้ไม่ทันไรก็ต้องออกอาการเซ็งค่ะคุณ
เพราะว่าภาพดังกล่าวเป็นเพียงแค่ภาพในงานอีเวนต์
ทั้งคู่เขาไปร่วมงานเฉยไม่ได้มีการมอบแหวนห้าพันล้านอะไรไม่มีเลยนะฮะ
ล่าสุดสาวมากกี้เองก็ขอเคลียร์ประเด็นนี้ผ่านสื่อขำมากกี้ไม่โกรธ
กี้บอกว่าถ้าใครเห็นข่าวนี้แล้วตั้งใจอ่านตั้งแต่ต้นจนจบนะฮะ

เธอจะรู้ข้อเท็จจริงทันทีว่าเป็นยังไง
ซึ่งก็ยอมรับค่ะว่ามีหลายคนเข้าใจผิดเพราะว่าอ่านอาจจะอ่านพาดหัวบ้างผ่านไป

บอกว่านี่แหละเกิดกระแสดราม่าเล็กขึ้นมา
แต่ว่ามากกี้เองไม่ได้ติดใจอะไรนะคะ
เป็นงานแฟชั่นโชว์เครื่องเพชร

ค่ะแต่ของกี้ก็คือกับพี่ป๊อกแล้วก็กิมมิคก็คือเหมือนแบบอ่าล
คุกเข่าแล้วสวมแหวนให้ก็เป็นเหมือนแบบเป็นซีนซีนหนึ่ง
ซึ่งของทั้งหมดไม่ใช่ของพี่ค่ะ แล้วก็ของทั้งหมดไม่ใช่ของพี่ป๊อปมันก็มีกระแสทางด้านลบเยอะแยะมากมายอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
แต่ว่าเราก็ คือส่วนตัวกี้นะกี้ก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสอะไรเขาค่อน
ข้างแบบเซนซิทีฟใช่เขาก็เลยแบบอยากจะบอกว่าแบบไม่ใช่ของเขานะ
ถ้าสมมติมีผมก็คงแบบไม่ไม่ไม่ไม่เป็นทางด้านนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
นอกจากนี้ค่ะว่าที่เจ้าสาวคนสวยก็ได้อัปเดตเกี่ยวกับภาพพรีเวดดิ้งที่ได้สองช่างภาพมือดีอย่างพี่ใหญ่อำมาตย์และจอร์จธาดาค่ะ
ลั่นชัตเตอร์ให้ตามความต้องการของเจ้าบ่าวเจ้าสาวนะคะ
กี้เองถึงกับยิ้มแก้มปริเลยทีเดียวเพราะว่าแน่นอนล่ะผลงานระดับนี้ถูกใจสุดๆค่ะ
พรีเวดดิ้งใช่ไหมคะก็มีพี่ใหญ่ถ่ายให้ด้วยค่ะแล้วก็มีพี่จอร์ทาดาค่ะ
ก็เป็นสองสไตล์คนหนึ่งตามใจพี่จอร์จเนี่ยจะเป็นแนวของพี่ป๊อก ส่วนพี่ใหญ่ก็เป็นแนวของกี้ก็จะตามใจของแต่ละคนอย่างนี้ค่ะ
ก็ต้องไปรอดูในงานแต่งงานของเขาแล้วกันนะคะว่าจะยิ่งใหญ่อลังการหรือว่าเวอร์เกินไปหรือเปล่านะคะ
วันที่แปดธันวาคมเนี่ยงานมั่นส่วนยี่สิบสี่ธันวาคมเนี่ยงานแต่งแต่แววมาว่าบ่าวสาวเองบอกว่าจะเชิญแขกแค่ไม่กี่คน
เอาเฉพาะคนที่สนิทส่วนว่าคุณพ่อคุณแม่เนี่ยจะเชิญใครมาร่วมงานเยอะหรือเปล่าเนี่ยก็ให้เป็นเรื่องของผู้ใหญ่ไปนะคะ
แต่ว่าเด็กก็ขอจะจัดงานกันเองก็แล้วกันนะคะคุณผู้ชม